สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉัน ดาวสุภัสรา บรรยากาศช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูกาลเริ่มขึ้นแล้วนะคะ
ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนเริ่มมีอากาศเย็นลงมาปกคลุมและดันให้กลุ่มฝนลงมาอยู่ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างและภาคใต้ตอนบนค่ะ
ลมหนาวที่พูดถึงนี้เป็นลมหนาวกำลังปานกลางจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือและภาคอีสาน
ทำให้ช่วงนี้ยอดดอยยอดภูอากาศเริ่มเย็นตั้งแต่ช่วงดึกจนถึงช่วงเช้าและฝนลดลงด้วยนะคะ
แต่หลังจากนี้ไปค่ะลมหนาวจะดันร่องฝนให้ต่ำลงมาอยู่ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างและภาคใต้
บวกกับลมมรสุมฝนประจำฤดูที่ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย
ทำให้ฝนส่วนใหญ่ลงมากองอยู่ในพื้นที่ภาคกลางและภาคใต้ค่ะ
ดังนั้นพื้นที่ริมทางน้ำไหลผ่านระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของวันนี้ฝนลดลงเล็กน้อยค่ะเหลือร้อยละยี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นจะสูงประมาณสองเมตรค่ะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูจุดที่มีอุณหภูมิต่ำสุดของวันนี้
อันดับที่หนึ่งนะคะ เป็นดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ สิบสองจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนอันดับที่สองภูหลวงจังหวัดเลย สิบสี่ องศาเซลเซียส
และอันดับที่สามเขาเขียวจังหวัดนครนายก สิบเก้าจุดหก องศาเซลเซียสค่ะ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้ฝนยังเยอะอยู่เลยนะคะที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
อาจต้องเจอน้ำท่วมขังรอการระบายค่ะ
ช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูการแบบนี้แต่ละภาคอุณหภูมิค่อนข้างแตกต่างกัน
การรู้เท่าทันสภาพอากาศเป็นเรื่องสำคัญนะคะ